เออลึกเลยนะ ทรัพย์ในดินจริงลึกขนาดเนี้ย
ไปดูซิว่าทรัพย์ในดินที่ผมพูดถึงมันคืออะไรครับ
ว้าว
หลายคนพอจะนึกออกนะ
แต่ให้ดูการขุดหลุมอีกที

บอกว่าทรัพย์ในดินหลายคนอาจจะเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงพวกทรัพย์สมบัติหรือเปล่า
นึกว่าไปขุดทรัพย์สมบัติใต้ดิน
ไม่ใช่นะ ลึกมากเลยอะ
ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วเขาขุดลึกขนาดนี้ทำไมเจาะ

ไม่ใช่แต่ที่เห็นอยู่ที่เอาขึ้นมานั่นน่ะ ไข่แมงมัน คือ
โอ้โหปฏิโท
ไม่เคยเห็นเจาะลึกอะไรขนาดนั้นจะไปถึงชั้นบาดานวังพญานาคแล้วไหมคะ

ถ้าลึกลงไปอีกนิดถึงชั้นแกนโลกเลยนะครับ
เจอสปอร์ตซิลแล้วเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย ไข่แมงมันจริง

คือเดี๋ยวมันไปอยู่ลึกขนาดนี้เรายังขุดตามมันไปอะคุณ

เลยได้เห็นภาพแบบนี้ไงนี่เป็นรังเลย
นี่คือเป็นรังเลยนะ คุ้มแก่การขุดอยู่นะ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยอะ
โอ้โหใครจะเชื่อฮะมันจะอยู่ได้ลึกขนาดนี้

ไปร่อนไปล้างน้ำก่อนนะ
แล้วเอาไข่นั้นออกแยกเศษดินออกไป
หลังจากนั้นก็เคี้ยวไปกลับ
พอแยกไข่แยกดินเสร็จแล้วก็ไข่ทิ้ง
แล้วก็กินแต่ดินอย่างเดียวจะบ้าแล้ว
เอาดินกลับไปกินไข่มันสิ

คุณผู้ชมดูการล้างของเขามันละเอียดอ่อนทุกขั้นตอน
เพราะไข่แมงมันต้องล้างเบาล้างอย่างประคบประงม

โอ้ยกิโลกรัมหนึ่งนะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สอง
โอ้โหทั้งเป็นขีดก็เท่าไหร่ขีดละสองร้อย

นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องไปขุดกันจริงจังขนาดนี้